ไปที่จังหวัดขอนแก่นอย่างนี้ก็มีด้วย
ตอนเช้าผู้ชายคนนี้เอาโทรศัพท์มือถือไปจำนำ
ได้เงินมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ช่วงสายอยากจะใช้โทรศัพท์
กลับไปขอยืมโทรศัพท์ใช้หน่อยได้ไหม

เออคือยูเทิร์นนิดนึงนะครับ
คือพี่ที่ร้านที่เขารับจำนำโทรศัพท์ก็ใจดี

แต่อาศัยจังหวะโทรไปออกนอกร้านโทรไปออกนอกร้านเชิดไปเลยครับ
เออเขาใจดีขนาดนี้แล้วนะ

คนร้ายเนี่ยทำอย่างที่ผมบอกก็ออกไปยืนแล้วชี้โบ๊ชี้เบ๊คุยโทรศัพท์อยู่
หลังจากเอามาสิบโมง
โมงมาจำนำไว้พันห้า
บ่ายมาขอยืมโทรศัพท์บอกพี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อย

คนที่เขารับจำนำเขาก็ยืนเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะ

จะไปแล้วนะหลังจากโทรศัพท์เสร็จ
ทิ้งกระเป๋าสะพายไว้หนึ่งใบพอตรวจสอบข้างในมีบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กผู้ชาย

ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรเพราะเขาอาจจะมีลูกค้า

ว่ากระเป๋าใบนี้ไม่น่าจะใช่ของคนร้ายแน่นอนครับ
คือเขารู้ตัวคนก่อเหตุนะ
เพราะว่าก่อนรับจำนำมันต้องเก็บสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะ

คนร้ายลายนี้ชื่อนายสันนิสุขเป็นคนบ้านไผ่
พอโทรไปตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ปรากฏว่าปลายสายบอกไม่รู้ไม่เห็น
แต่พนักงานจำได้แม่นว่านี่แหละนี่แหละเสียงของคุณ
ที่สำคัญพอไปถามร้านอื่นก็ได้ข้อมูลบอกว่าคนร้ายทำแบบนี้บ่อย
คนนี้ทำทั่วเมืองขอนแก่นเลยนะฮะ
แต่ก็ไม่แจ้งความคือแต่ละร้านเขาก็เออเอาเถอะถือว่าทำบุญ

แล้วเสร็จแล้วไปเลยไปนิ่มเลยนะคะ